ทีนี้เรื่องราวยังเกี่ยวกับพระอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าข่าวนี้เป็นผู้ชายคนนึงบุกเข้ามาแล้วก็ต่อยพระค่ะ
ฟังแค่นี้แล้วนี่คนอาจจะแบบด่าเลยนะ

แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมฟังให้จบก่อนค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเขาถึงตัดสินใจมาบุกต่อยพระ
เนื่องจากพระรูปนี้ไปโพสต์ลงโซเชียล
มียาดีเป็นสูตรเทวดารักษาหายทุกโรคเลย

ต้องถ้าโยมอยากที่จะมารักษากับอัตมานะ

หลักพันหลักหมื่นแบบนี้คุณ
คือเรื่องนี้ก็ต้องฟังความสองข้างนะ

ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกก่อนพระที่ถูกต่อยเนี่ยคือพระมานิตอายุสามสิบเจ็ดปี
พระลูกวัดหินศรีสุวรรณารามที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
คุณผู้ชมจังหวะที่ตอนเขาชุลมุนกันเนี่ยนะโดนคมขวานเนี่ยบาดข้อศอกเป็นแผล
แล้วคนที่ก่อเหตุคือมาต่อยพระเนี่ยก็เมาค่ะ
ชื่อว่านายเอกรินบุกเข้าไปก่อเหตุถึงในกุฏิเลย
ทีนี้ตอนที่ควบคุมตัวนายเอกรินไว้ได้จับเอกรินมานั่ง
เอกรินใจเย็นก่อนเอาเรียกสติคืนมาไหนค่อยเล่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตัวนายเอกรินบอกแบบนี้บอกว่าผมไม่พอใจเลยพระมาณิชย์
เพราะว่าพระมาณิชย์เนี่ยนะไปอวดอ้างสรรพคุณลงในโลกโซเชียล
บอกว่าเนี่ยรักษาโรคได้หลายอย่าง
แล้วมีญาติโยมหลงเชื่อมารักษาต้องเสียตังค์
เงินมันเสียไปแล้วแต่โรคที่เป็นก็ไม่เห็นจะหายเลย
ทีนี้ ถ้าเกิดว่าพระมาณิชย์ยังทำแบบนี้อยู่
ที่วัด หินศรีสุวรรณารามจะเสื่อมเสียชื่อเสียง อันนี้คือนายเอกรินเขาบอกนะ ใช่ เขาก็เลยโกรธแทนนะ กลัวว่าเดี๋ยวเสื่อมเสียชื่อเสียง มาถึงทั้งวัดทั้งชาวนี่ ก็คือล้างมือได
แทนแต่วิธีการเข้าไปคุยเนี่ยกลายเป็นจะให้พระเนี่ยหยุดพฤติกรรมนี้
ทะเลาะกันก่อนคุณผู้ชมเลยต่อยเปรี้ยงเขาให้
ตำรวจก็เลยต้องตั้งข้อกล่าวหานายเอกรินค่ะ
ก็คือบุกรุกเคหสถานอยู่ดีเข้าไปในกุฏิได้ยังไงถูกไหม
ก็โดนไปหนึ่งแล้วก็ทำร้ายร่างกายพระมานิต
โดนไปอีกหนึ่ง ทีนี้ ฝั่งทางคดีเกี่ยวกับเรื่องของทำร้ายร่างกาย ครับ

ใช่แต่ว่าชาวบ้านชาวบ้านเขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าพระมานิดไปอวดอ้างจริง
อวดอ้างว่าสามารถจะรักษาโรคต่างๆได้
โดยเฉพาะโรคสะเก็ดเงิน ง่ายๆเลย
ตำใบไม้แล้วเอามาทา
ซึ่งพระมานิดมาเรียกเก็บเงิน
กับชาวบ้านที่ป่วยเป็นโรคต่าง

ข้อความต่างนี่คือเขาถ่ายรูปนะ
แล้วเอามาให้นักข่าวดูเลยว่าเนี่ยที่โพสต์ลงโลกโซเชียลเนี่ยเป็นแบบนี้

แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเรียกเก็บเงินนี่แหละ

ไปคุยกับคนที่เขาเป็นโรคสะเก็ดเงินหน่อย

นายเอกชัยเนี่ยคุณอุตส่าห์ตีรถมาจากกาลสินนะ

คือตัวเขาเป็นโรคสะเก็ดเงิน
แล้วเขาก็บอกว่าพระมานิดเนี่ย
อุตส่าห์ตีตัวมาจ่ายค่ายารักษาไปอีก สามพันห้าร้อย บาท

ทีนี้พระมาณิชยอมจ่ายตังค์คืนให้นะสองพันบาท

ก่อนฉันจะพาสามีตีรถมาเนี่ยนะ
ก็เห็นว่าพระมานิดเนี่ยอวดอ้างลงในโลกโซเชียลว่า
มียาดีมียาสูตรเทวดามาเข้าฝันบอกสูตร

ทีนี้พอไม่มีค่ารถกลับกาลสินทำยังไง

มีคนในพื้นที่เขาใจดี
แล้วก็ให้ที่พักกับคู่สามีภรรยาคู่นี้

นี่นี่ก็เป็นโรคสะเก็ดเงินเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ก็มาหาพระมาณิชย์ให้รักษาเหมือนกัน

คุณธเนธบอกว่าจ่ายไปแล้ว หกพัน บาท

แล้วอาการโรคสะเก็ดเงินเป็นยังไงมันดีขึ้นไหม
คุณธเนธบอกว่าไม่มันยังไม่หายเลย
แล้วคุณธเนธก็บอกว่าก็อยากจะมาทวงเงินคืนจากพระนี่แหละนะฮะ
ใช่ทางด้านแม่ของเจ้าอาวาสวัดหินศรี
ก็คือนางสำลีทองหวีเนี่ยนะคะ
พูดไปในแนวทางเดียวกันกับชาวบ้าน
บอกว่าตอนแรกคิดว่าพระมาณิชย์เป็นคนดี

ตอนแรกเนี่ยนะหลอกคนกาญจนบุรีสูญเงินไปเป็นหมื่นเลย
ทีนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนำเสนอข่าวนี้
เดี๋ยวเราต้องรอประสานกับเจ้าหน้าที่ต้องให้ทางสำนักพุทธถูกไหม
แล้วก็เจ้าคณะประจำจังหวัดมาตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะ